แรงงานต่างด้าวชาวพม่าเขาทะเลาะกันเองนะคะ
ถึงขั้นลงไม้ลงมือใช้มีดใช้อาวุธกันเลยนะคะ
และมีผู้เสียชีวิตด้วยหนึ่งคน
ภาพในกล้องวงจรปิดอยู่ที่หอพัก
ซึ่งแรงงานชาวต่างด้าวเขาอาศัยอยู่รวมกันเนี่ย

ใช่ค่ะยืนทะเลาะกันอยู่หน้าห้องเลยนะคะ
คือเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนด้วย
เนี่ย จ้วงแทงกันแล้วก็จะมีดฟันกันแบบนี้นะคะ
จากการสอบสวนของตำรวจภูทรเมืองสมุทรสาคร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สามสิบเอ็ด ธันวาคมพอดี
ก็คือนายเกชาวพม่าผู้ก่อเหตุ

อยู่ที่ตำบลนาดีอำเภอเมืองสมุทรสาคร

ซึ่งห้องของเพื่อนในเกที่มาหา
ฝั่งตรงข้ามเป็นห้องของแรงงานต่างด้าวชาวพม่าเหมือนกัน

จากนั้นค่ะมีคนในกลุ่มผู้ตาย
เตะประตูห้องเช่าของเพื่อนนายเก
จากนั้นค่ะทั้งสองฝ่ายเริ่มมีปากเสียงกัน
จนเกิดเหตุทำร้ายร่างกายกันนี่แหละค่ะ
แล้วก็วิ่งไปวิ่งมาภายในห้องพัก
ทำร้ายร่างกายแล้วก็ทะเลาะกันไปด้วยแบบนี้
โดยมีนายปังงาถูกแผลเป็นแผลถูกแทง

ลิ้นปี่สองแผลและหน้าท้องอีกหนึ่งแผล

หลบหนีเข้าไปในห้องของเพื่อน

ก่อนที่ถูกตำรวจจับกลุ่มตัวเอาไว้ได้
โดยได้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
และนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีค่ะ